เนี่ยนี่ตรงไปเดี๋ยวเลี้ยว ซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ตรงไปนะ

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพัน บาท
ร้านหวิน Taiwanese Fusion Dessert Cafe
ร้านของหวานสไตล์ไต้หวันที่เป็นขวัญใจของคนย่านซอยเซนต์หลุย
ร้านนี้มีเอกลักษณ์ในการสร้างสรรค์เมนูที่มีความแตกต่าง
แปลกใหม่ในสไตล์ไต้หวันฟิวชั่น
คนรักของหวานเตรียมเทใจ
ให้ร้านของหวานสไตล์โฮมเมดแห่งนี้ได้เลย
มาเลยครับมาเลยครับรบกวนเลยครับ
โห มาเป็นกะละมออย่างนี้เลยเหรอฮะ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ของทีมพี่ภาคนะคะจำนวนเงิน สองพัน บาท ได้แปดเซียนจำนวน เจ็ด ชามนะคะ
ผมขอเถอะครับ อนุโลมผมได้ไหมอะ
พ่อนะตัวเองตัวเองช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยให้ฟรีให้ฟรีเลย
กินเลยกินเลยเดี๋ยวเราเลี้ยงเองเราเลี้ยงเองกินเลย

จะบ้าเหรอคุณทั้งหมดนี่เอาไปสองถ้วยเลยให้สองถ้วย
ชอบชอบชอบชอบกินไปกินไป
เมนูแปดเซียน น้ำแข็งใสไต้หวันที่อร่อยถูกปาก
เสิร์ฟคู่กับเต้าหวยธัญพืชและสามสหายหนึบที่ต้มกำลังดี
เนื้อเหนียวหนุบเคี้ยวเพลิน ถูกปากทุกเพศทุกวัยแน่นอน
นี่ไง ชื่ออะไรนะร้าน หวิน เฮ้ยขนมเว้ย หวิน
สบายแล้ว สามร้อยเอ้ยขนมเว้ย โชคดีเว้ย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
พันห้าอะไรนะครับคุณ เชฟสองพันจ้าสองพัน สองพันลืม อะไรนะ
นี่จานเดียวเหรอจานจานละพันเหรอ ไม่ใช่ ขายกะละมังละเท่าไหร่วะ
พี่ก๊อฟกินนะ บ้าอีกสามเลยเหรอ เชฟเชฟ
ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ มาขอช่วยหน่อยเชฟด่วนเลย
หัวหน้าทีมจะต้องทายนะครับ ว่าลูกทีมของคุณใบ้คำว่าอะไรอยู่
โดยที่ลูกทีมจะต้องพูดออกมาโดยไม่มีเสียง และห้ามแสดงท่าทางใด ๆ ออกมาครับ
เสิร์ฟเลยครับ เอาเลย เอายังครับ สัตว์นะครับ
ปากชัดมากยีราฟ ถูกต้องครับ
สิงโตทะเล เฮ้ยเก่งมาก เฮ้ยเดี๋ยวช่วยดีกว่าเว้ย

ปากเขาชัดมาก เอาครบแล้ว เอ๊ะเชฟเชฟ ครบแล้วครับครบแล้วครับ สิบคำ

ผมลดให้ สาม จานครับ

ของทีมพี่ก๊อฟนะคะจำนวนเงินจำนวนสามร้อยบาทนะคะ

เชิญค่ะ

แม่ร้านนี้เขาให้เยอะนะ อร่อยจริงเขาก็สั่งเหมือนกันเลยอะเมนู
อ๋อ ไปบอกเขาทำไม ไม่ต้องบอกเขา นั่นไงจับได้แล้ว จับอะไรพี่จับอะไร
แกเอามาไว้โต๊ะนี้ พี่เป็นผมพี่ต้องทำมานั่งกันห้าคนสั่งชามแค่นี้นั่งกิน

ยังอีก แล้วยัง ยังไม่รีบ

อีกอะ

น้ำแข็ง อ่า ไป โอเคโอเคไป บายบาย
ไปไปไป

เออ อ๋อ

แล้วก็เราตรงไปริมน้ำตรงเจริญกรุง

เดี๋ยวไอ้สองตัวนู้นมันเคลียร์อีกเยอะเลย โอ้

นั่นน่ะสิ ครับ อืม อีก นานเป็นชั่วโมงอะ ผมหมดแล้วคุณ
พอเรานั่งกันเกือบชั่วโมงแล้วนะหลังจากที่เขาไปกันเนี่ย
อยู่หมดหรือยังฮะ ยังไม่หมดนะครับผมนะ

นะฮะ ไป ใครอยากลองว่างๆก็ลองมากินกันนะร้านนี้นะ

ยังอิ่มอยู่เลยนะแต่ว่าก็รอนานมากแล้ว
แต่ก็ต้องรอมันไม่งั้นปิดรายการไม่ได้

ผมแนะนำว่าพี่ผ้าต้องเลือกแขกรับเชิญนะครับวันหลังอะ
เขาเขา มาคุณ นั่นไง

ทำไมทำไมให้เกียรติพิธีกรรายการอย่างนั้นล่ะ

ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ

นั่นก็คือวัดยานาวาพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ
วัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ทีมคุณก๊อฟเบญจพลเป็นทีมที่มาก่อน
เพราะฉะนั้นเสียใจด้วยครับ
ไม่ได้รับบทลงโทษครับ

ส่วนทีมคุณผ้ากุ้งและคุณส้วมครับ
คุณต้องโดนรับบทลงโทษนะครับ
ขอเชิญบทลงโทษของเราครับ โอเค

และนี่คือขนมโก๋ โอ้ยเล่นเสียง
อ้าวรับบทลงโทษคุณต้องทานให้หมดนี่ครับ
ไม่ก็ก็คือกะ ให้ตายเลย แหละกะให้กายกะให้มีดราม่าแหละ คุณพลากุ้งแล้วคุณคั่วมะนาว มีดราม่ามีดราม่า เป็นขนมมงคล เออเป็นขนมมงคลเนี่ยฮะคุณท

ได้ชนะกับเขาบ้างนะครับคุณชากุ้งครับ

คุณก๊อฟเบญจพลและคุณพลากุ้ง
ที่จะไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับพบกับ
กินให้ไวไปให้ถึงครับ